ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ

ความสามัคคีของคนในครอบครัว
แค่ทำให้ได้เพียงสี่ข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต

เกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ

และเป็นเสาหลักให้กับครอบครัว

และภรรยาที่ไม่แข็งแรง

เฮ็ดให้พ่อต้องกู้หนี้ยืมสินเขา

เด้อ

มันจะเกิด

ทุกวันนี้ผมมีภาระ ดูแลคนอยู่สองคน ก็คือเมียผม กับลูกสาวชื่อน้องดิว
ฉันก็แต่งงานกับตาหนูมาเกือบสามสิบปีแล้วนะ แต่ก่อนฉันก็แข็งแรงดี
ก็ไปช่วยตาหนูทำไห่ทำนาช่วยกันทำมาหากิน
หลังจากทำหน้าแล้วก็ไปรับจ้างเก็บพริก
ถ้ามีเวลาว่างผมก็ไปรับทำงานก่อสร้าง

เมียผมก็ไปซอยทำงานกับผมอะไรเพราะว่าเขากระดูกทับเส้น
เนื่องจากเขาหาบน้ำมันยังมาเกิดลื่นล่ม
พอล้มลงไปแล้วก็เจ็บปวด

ตั้งแต่นั้นมาเขาก็ว่าเขาปวดมันก็เป็นเหลือร่างมาก
เจ็บเจ็บปวดปวดย่างกับย่างคัดคัดปวดปวด
ซอยเฮ็ดหยังก็บ่ได้ไปเก็บพริกก็บ่ได้
เขานั่งไม่ได้นะครับมันนั่งแล้วมันปวด
เป็นห่วง ย้านเขาเดินบ่ได้นะ
คนที่ผมเป็นห่วงที่สุดก็คือ น้องดิวลูกสาวผมนี่แหละ
เกิดมากับตัวเล็กน้ำหนักไม่ถึงสอง
น้องดิวเกิดมาก็อาการก็บ่ดีปานใดก็บ่แข็งแรง
ขาก็น้อยหัวก็โต
ก็เจ็บออดแดดเขาเป็นหลายโรค

หัวใจหัว หัวใจโต
ฉันก็เป็นหลานของนาหนูนั่นแหละ
เวลาแกไปนาแกก็ฝากให้ดูแลน้องดิว
ป้าผีก็จะคอยหาอาหารถามถ่ายอาการหนูค่ะ
คอยดูแลหนู
เวลาฉันทอดไก่ทอดหมูมาไอ้ดิว

จนอายุสิบสามปีจบมหนึ่ง
เขาก็เริ่มเริ่มเป็นนะ
มีอาการเป็นไข่

คุณหมอก็บอกว่าเขาเป็นไตวาย
ผมพาลูกรักษาอยู่บนนี่อาทิตย์หนึ่ง
แล้วก็พาลูกกลับมาบ้าน

ผมก็มีหน้าที่ล้างไต้ทั้งสองท้องให้น้องดิว

เดี๋ยวนี้ก็บางทีก็ฟอกไตเสร็จก็
ลางเทื่อเขาก็มีความดันตก

ชีวิตผมซุมื้อนี่ก็สู้เพื่อลูกเพื่อเมีย
ถ้าผมหมดกำลังใจท้อถอยมื้อใด
ลูกกับเมียผมสิอยู่จั่งใด
ฉันก็พยายามให้กำลังใจตาหนูอยู่ว่า
จั่งใดก็สู้สู้ในกันเด้อ
สิบกว่าปีที่น้องดิวป่วยมานี่
ผมหมดเงินค่ารักษาประมาณสองแสนห้า
แต่ก่อนผมก็พอมีเงินเก็บบ้าง

เงินที่เก็บหอมรอมริบมันก็หมดไป
ผมก็ได้มาขายควายตัวหนึ่งเพื่อว่ามารักษาลูก
เรื่อยมันขาดมือขาดยังพวกอะไปกู้ทกศ.
พ่อแม่ดูแลหนูตั้งแต่เล็กจนโตค่ะ
แล้วหนูก็ไม่ได้ทำอะไรให้พ่อแม่ภูมิใจสักอย่างค่ะ
หนูก็สงสารพ่อสงสารแม่ค่ะ
พอไม่มีเงินแกก็ขายควายบ้างขายข้าวบ้าง
กู้หนี้ยืมสินมารักษาเราอย่างนี้ค่ะ
เราทำไมเป็นภาระให้พ่อแม่ขนาดนี้
แล้วทุกวันนี้พ่อแกก็ร่างกายไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะ
ตาข้างขวาของแกเป็นต้อค่ะ
หนูเคยบอกให้พ่อไปหาหมอหลายครั้งแล้วแต่แกไม่ไป
ถ้าเกิดผมได้ลอกได้ยังมากก็จะเป็นภาระไปอีกครับ
มันสิบ่มีคนรับส่งลูกไปหาหมอ
ที่มาฟอกไตสิก็ต้องไปอาทิตย์ละ
สามวันคือจันทร์พุธศุกร์ไปทุกอาทิตย์
ขับรถไปมันก็มองเห็นสัตว์อยู่เพราะว่าขางหนึ่งมันมันมันปกติอยู่
ถ้ามีเงินสักก้อนหนึ่งอย่างแรก
คือผมจะทำก็คือพาลูกไปเซ็น

พ่อครับรายได้ก็มาจากพ่อเป็นเสาหลักคนเดียวเลยเนอะ พ่อทำอะไรบ้างครับ ครับผม
รับจ้างทุกอย่างถ้ามีคนมาหามาจ้างตัดกิ่งมง
เก็บพริกแต่ก่อนทำก่อสร้าง
บ้างสามร้อยห้าสิบมั่งแล้วแต่เขาจะให้
ช่วงโควิดนี่ก็คือก่อสร้างก็คือหยุดไปเลย
หยุดสามปีแล้วครับที่ผมไม่ได้ทำงานก่อสร้าง
สิ่งที่พ่อห่วงที่สุดในชีวิตคืออะไรครับ
ลูกกับเมียนี่แหละครับเขาสองคนนี่แหละ
เริ่มจากลูกก่อนน้องดิวหนูป่วยเป็นอะไรบ้างเอ่ย
เป็นโรคไตลิ้นหัวใจรั่วหัวใจโตค่ะ

แล้วก็ส่งผลต่อระบบร่างกายหมดเลย

เหมือนท้องเก้าเดือนค่ะต้องเจาะน้ำในท้องทุกเดือน

อีกโรคนึงเป็นอะไรอีกนะที่บอกว่าหัวใจ
หัวใจโตค่ะ หายใจไม่อิ่มค่ะ หายใจไม่ทั่วท้องค่ะ
เป็นมาได้หกเจ็ดปีที่แล้วค่ะ
แล้วนอกจากหัวใจโตแล้วหัวใจรั่วอีกต่างหาก
ค่ะแต่ไปอุด ตอนอายุสิบเก้าค่ะ
มาพูดถึงต้นเหตุที่เป็นนั่นก็คือมาจากโรคไต
ดิวเป็นโรคไตมาตั้งแต่กี่ขวบ
ตั้งแต่อายุสิบสามค่ะตอนนั้นไม่สบายค่ะ
แล้วก็แบบมันขมปากค่ะก็เลยให้น้องไปเอามะยมกับเกลือมาให้กินค่ะ
พอกินแล้วก็ช็อกค่ะ ตาค้างแล้วก็ปากค้างค่ะ
พ่อกลับมาพาไปหาหมอค่ะ
ตกใจไหมพ่อ ตกตกใจมากครับลูกตาเหลือกตาค้าง
คิดว่าเขาจะจากผมไปเพราะเขาเสียชีวิตก่อนครับ

หมอเขาบอกว่าลูกคุณพ่อเป็นไตวายระยะสุดท้ายนะเขาบอกอย่างนี้
พ่อเดินเข้าห้องน้ำแล้วก็น้ำตาไหลเลย

มาคืนสุดท้ายกลางคืนหมอเขาบอกว่าเขาช็อก ไม่ได้สติ
ต้องอยู่อย่างนี้พอแม่เขาไปเขาก็ไม่รู้เรื่อง
เขานอนอยู่เฉยมีแต่สายสายในขาสายในหัวใจสายในมือ
เขาบอกว่าถ้าอยู่ในสายนี่จะได้สามเดือน
ถ้าเอาสายออกจะได้อาทิตย์หนึ่งคุณแม่จะว่ายังไง
ก็เลยตัดสินใจกับพ่อก็สงสารลูกว่าลูกจะทรมาน
ก็บอกให้หมอเอาสายออก
ว่าจะมาตายเอามาตายที่บ้าน เอามาตายที่บ้าน
พอมาถึงครึ่งทางเขารู้สึกตัวเขาก็สะกิดแม่
เขาก็บอกว่าหิวข้าวเขาว่าอย่างนี้ดีใจค่ะ
ว่าลูกเราไม่ตายแล้วดีใจ
หลังจากนั้นมาแม่กับพ่อก็ต้องบำบัดน้อง
คือดูแลทั้งกายภาพทั้งนู่นนี่นั่น
ดูแลกันเห็นบอกว่าอยู่ที่บ้านประมาณปีหนึ่งเต็ม
แล้วอาการน้องบอกว่าจากที่ทรงอยู่เริ่มกำเริบเหรอครับ กำเริบ
วันนั้นสักอีกทีหนึ่งผมก็เอาไปหาหมอ
คุณหมอเขาบอกว่ามันต้องฟอกนะน้ำมันท่วมปอดแล้ว
ไตมันไม่ทำงานมานาน
หมอก็เลยฟอกฉุกเฉินให้เจาะคอค่ะ
ฟอกที่คอได้ประมาณสามเดือนค่ะ
แล้วหมอก็แนะนำให้ฟอกทางช่องท้องค่ะ
ก็เลยได้ฟอกทางช่องท้องประมาณหกปีค่ะ
ตอนนี้หนูต้องฟอกไตบ่อยแค่ไหน

มันทรมานนะลูกเนอะแล้วหนูก็ต้องมาล้างอยู่ตรงเนี้ยที่บ้านเนี่ย
แล้วก็ต้องเป็นหน้าที่ของพ่อและแม่ดูแลกันมาตลอดหกปี
แต่ก็ยังไม่วายเพราะฉะนั้นมาเกิดวิกฤตตอนที่ติดเชื้อ
ติดเชื้อเพราะอะไรสาเหตุ
ห้องที่เราทำนั้นมันมันไม่มิดชิดมันไม่ดี
แล้วหมอบอกว่าไงครับต้องนอนรักษาอะไรยังไงบ้าง
เขาก็เข้ายาฆ่าเชื้อให้
อยู่สามเดือนพอว่าหายนิดหน่อยเขาก็เอาสายในท้องออกเขาก็ทำเส้นให้
มาเปลี่ยนจากฟอกไตตรงนี้คุณหมอบอกว่าปิดตรงนี้ไว้ให้แล้ว
มาเจาะที่แขนแทนเปลี่ยนมาเป็นฟอกไตที่แขนแทน
ฟอกอาทิตย์ละกี่ครั้งนะพ่อครับ
อาทิตย์ละสามครั้งครับจันทร์พุธศุกร์
พ่อก็ต้องขับรถไปเองเหรอครับ

น้องดิวแต่ตอนนี้เห็นบอกว่าหนูต้องเจาะเส้นใหม่เหรอลูก

เพราะเส้นเก่ามันติดเชื้อค่ะ
ตอนแรกอันนี้ทำเส้นแท้ค่ะ
ได้หกปีก็เอาออกมาทำเส้นเทียมค่ะ
นานสุดจะได้สองปีค่ะแต่ตอนนี้ได้เกือบสองปีแล้วค่ะ

แล้วมันก็ติดเชื้อบ่อยค่ะแล้วหมอบอกว่าฟอกเนี่ยจะอยู่ได้อีกหนึ่งเดือนค่ะ

ก็เดือนก็ไม่รู้ว่าวันไหนมันจะใช้ไม่ได้
แล้วหนูได้ไปหาหมอมาหรือยังตามที่หมอนัด
ยังเลยค่ะยังไม่มีเงินค่ะ
แล้วถ้ามันไม่เปลี่ยนมันจะเกิดอะไรขึ้นลูก
ก็น้ำท่วมปอดเหมือนเดิมค่ะ
ก็ฟ้องไม่ได้ ก็จะช็อกค่ะ

ก็กลัวค่ะกลัวแบบ
เป็นอะไรไปยังไม่ได้ บอกลาพ่อแม่ ค่ะ
ยังไม่ได้ตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ค่ะ
หนูเห็นความยากลำบากของพ่อแม่ลูก

ดิวมีอะไรอยากจะบอกกับพ่อแม่ที่แสนดีที่สุด

หนูรักพ่อแม่มากค่ะ
เราจะสู้ไปด้วยกันเราจะสู้ไปด้วยกัน
สู้สู้เด้อลูกเด้อ สู้

จริงแล้วแม่นี่ก็คืออีกหนึ่งกำลังและแรงที่ช่วยในบ้านอยู่

แกได้เสริมได้ค่าพาไอ้ดิวไปหาหมอ
ตอนนี้งานที่แม่บัวเรียนจะทำแม่ก็ไม่ค่อยดีร่างกายตอนพักหลังนี้
เห็นบอกว่าแม่ไปล้มเหรอครับค่ะไปหาบน้ำให้ควายแล้วไปล้ม
พอมันปวดหนักเข้าพ่อเขาก็พาไปหาหมอ
เขาก็บอกว่ากระดูกทับเส้นก็กินยาพอบรรเทามาค่ะ
แล้วแม่เป็นยังไงบ้างครับตอนนี้อาการ มันก็พอพอจะเดินอย่างนี้
มันก็จะปวดจะเจ็บมาที่เอวนี่ค่ะทำงานหนักไม่ได้ เพราะฉะนั้นนะคุณผู้ชม
ขึ้นชื่อว่าพ่อที่เป็นเสาหลักของบ้านภาระหนักทั้งลูกและเมีย
ก็เลยต้องมาตกอยู่ที่ผู้ชายคนนี้ แต่พ่อก็ยินดีแล้วก็ไม่ได้คิดว่า
เป็นภาระที่เกินตัวแม่อยากให้กำลังใจอะไรพ่อ
ให้เขาสู้สู้ไปด้วยกันอย่าท้ออย่าถอย
ขณะเดียวกันที่ใจเขาสู้นะครับแต่ว่าร่างกายเนี่ยบางทีมันไม่ไหวจริงนะ
เพราะตอนนี้สายตาของพ่อเอง ข้างขวาเนี่ยแดงแดงแบบว่าตรงหัวตาแดง
มันเป็นอะไรครับข้างขวาเป็นอะไร เป็นต้อหินมองเห็นก็เป็นลายลาย
ดิวก็บอกพ่อทำไมไม่ไปหาหมอผมก็บอกว่าพ่อไม่ไปหรอก
ถ้าพ่อไปเกิดคุณหมอเขาลอกตาใครจะไปรับไปส่งดิว
ผมก็เลยเอาไว้อย่างนี้แหละแล้วพ่อไม่ทำหรอก
ก็ตาข้างซ้ายพ่อยังยังยังยังมองเห็นดีอยู่ยังใช้งานได้
ก็เลยยังไม่ผ่า พ่อได้กำลังใจจากใครบ้างที่สุดในครอบครัว
นี่แหละลูกสาวกับเมียนี่แหละเพื่อให้ผมมีกำลังใจสู้

ป้าพีป้าเห็นแล้วป้าห่วงอะไรมากที่สุด
สงสารแก ป้าก็บอกว่าไม่ต้องท้อดอกตา
สู้สู้สู้เพื่อลูกเป็นกำลังใจให้นะ

จริงแล้ววันนี้เป้าหมายที่มาในเกมต่อชีวิตของเราก็คือ
ถ้าได้ทุนไปต่อชีวิตพ่อจะนำทุนไปทำอะไรครับ
ถ้ามันได้เงินสักก้อนหนึ่งผมก็พาลูกไปทำเส้นฟอกไตใหม่
หมอบอกไหมลูกว่าต้องใช้เงินเท่าไหร่อะ ประมาณสามหมื่นค่ะ พ่อ
ตอนนี้ครอบครัวเรามีเงินอยู่เท่าไหร่
ตอนนี้ไม่มีแล้วครับ ก็ ถึงได้ส่งเรื่องมารายการนี้แหละครับ
ก็หวังว่าจะได้ไปต่อชีวิตเขาอีกหน่อยครับ
โถบอกก็มารายการเราหวังจะมาต่อชีวิตนี่แหละ
และไม่ได้ต่อให้ตัวเองนะ ต่อให้กับลูกที่รักที่สุด
เอานะผมเชื่อนะครับว่ามารายการเราแล้วต้องได้เจอโอกาสดี
ขอบคุณมากนะครับสำหรับเรื่องราวที่มาเล่าให้เราฟังในวันนี้
แล้วให้เราได้เห็นความรักความอบอุ่นของคนในครอบครัวในวันนี้นะครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้เรื่องราวชีวิตได้ฟังไปแล้ว
เกมต่อชีวิตของเราครับมีของขวัญเป็นที่ละลึกเล็กน้อยนะครับ
มอบให้จากใจนั่นก็คือภาพถ่ายครอบครัว
ภาพนี้คือภาพความทรงจำดีผมเชื่อนะครับว่า
พ่อได้มองภาพนี้จะได้ยิ้มออกและมีความสุข

คุณผู้ชมครับแม้ความห่วงอาจจะเป็นภาระทางร่างกายและจิตใจของหลายครอบครัวนะครับ
แต่พ่อหนูกลับเอาความห่วงใยมาเป็นแรงผลักดัน
ให้ลุกขึ้นสู้เพื่อคนที่เขารัก
ช่วงหน้าเรามาเอาใจช่วยครอบครัวของพ่อหนูจากจังหวัดศรีสะเกด
ให้สามารถพิธีโจทย์ได้ทั้งสี่ข้อ
คว้าทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทในเกมต่อชีวิตสักครู่เดียวครับ
กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับคุณผู้ชมครับ
และวินาทีที่สำคัญนะครับที่ครอบครัวของพ่อหนูนะครับ
จากจังหวัดศรีสะเกดนะครับจะมากู้วิกฤต
หาทุนต่อชีวิตด้วยการตอบคำถามให้ถูกต้องสี่ข้อ
เพื่อชิงทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

คุณผู้ชมครับส่งกำลังใจให้กับครอบครัวพ่อหนูด้วยนะครับ

ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญพ่อหนูมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ
พ่อครับคำถามมีด้วยกันห้าเรื่อง
ในห้าเรื่องนี้พ่อเลือกก่อนว่าพ่อจะตอบเรื่องไหนนะครับ
เอาเรื่องที่พ่อถนัดที่สุดนะครับ

ถ้าพร้อมแล้ว มาดูคำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ
คำถามทั้งหมดห้าเรื่องมีดังนี้
เรื่องที่หนึ่งน้ำพริกแจ่ว
เรื่องที่สองจังหวัดศรีสะเกด
เรื่องที่สามลิเวอร์พูล
เรื่องที่สี่บ้านของเรา
เรื่องที่ห้ามนแคนแก่นคูณ
ข้อที่สองจังหวัดศรีสะเกษครับ

พ่อครับพ่อเกิดที่ศรีสะเกด

แล้วพ่อเคยเห็นตราประจำจังหวัดศรีสะเกดไหมครับ
ตราประจำจังหวัดเนี่ยจะอยู่ตามโลโก้สถานที่ราชการต่าง

ประสาทหินเนี่ยเป็นรูปดอกลำดวน
อยู่ตรงพื้นที่สีดำที่เราปิดเอาไว้นั่นแหละครับ
แล้วก็คำถามอยู่ตรงพื้นที่สีดำนั้นนะฮะ

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ดอกลำดวนบนตราสัญลักษณ์ประจำจังหวัดศรีสะเกดคือภาพใด

และตัวเลือกที่สี่ภาพที่สี่

จากดอกลำดวนของจริงที่เขาเอามาวาดก็คงจะเป็นอย่างนี้แหละ
เลือกตัวเลือกที่สามภาพที่สามครับ
ตัวเลือกที่สามภาพที่สามครับ
ขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ
เดี๋ยวเราไปฟังเฉลยพร้อมกันหลังจากที่ตอบครบแล้วสี่ข้อ
ตอนนี้พ่อหนูยังไม่หมดหน้าที่จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสี่เรื่อง
คือเรื่องน้ำพริกแจ่ว

มนแคนแก่นคูณ

เอาแล้วแฟนเพลงตัวน้อยไม่รู้นะ

ขอเชิญน้องดิวมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

เพลงยังคอยที่ซอยเดิมเคยฟังไหมลูก

ยังคอยที่ซอยเดิมเนี่ยก็อยู่ในอัลบั้มที่มีชื่อ

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ

ยังคอยที่ซอยเดิมของมนแคนแก่นคูณ

รอเธอที่นวะนคร

เจ้าบ่าวอย่าเฝ้ากอด

คิดฮอดจนฝันเห็น

บั้มยังคอยที่ซอยเดิมหนูก็เคยฟังค่ะ
แต่หนูคุ้นว่าเพลงรอปฏิหาร มันออกหลังอัลบั้มยังคอยที่ซอยเดิมค่ะ

หนูจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปคะ

ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสามเรื่อง

ขอเชิญแม่บัวเรียนมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

บ้านเราสองชั้นถูกไหมค่ะ

เพราะมันคือคำถามครับแม่

เพราะมันคือคำถามสมาธิดีนะครับ
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
บันไดขึ้นบ้านของเรามีกี่ขั้น
ตัวเลือกที่หนึ่งเจ็ดท่าน
ตัวเลือกที่สองแปดขั้น
ตัวเลือกที่สามเก้าขั้น
ตัวเลือกที่สี่สิบขั้น
บันไดที่บ้านแม่นะ
ขึ้นมาทุกวันทุกวันยี่สิบเจ็ดปีแล้วค่ะ
มีกี่ขั้นแม่ขอนับดูก่อน
แม่มั่นใจชัวร์ ข้อที่
ตัวเลือกที่สองแปดขั้นครับ

จะเลือกเรื่องไหนให้ป้าพีขึ้นมาตอบ

เรื่องก็คือน้ำพริกแจ่วและลิเวอร์พูล

ขอเชิญป้าพีมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

น้ำพริกแจ่วทำทานกันบ่อยไหม

แล้วแจ่วบ้านเราเนี่ยจริงแล้วนอกจากปลาร้าแล้วใส่อะไรได้บ้าง

ทำเสร็จแล้วไม่ใส่ได้ยังไงล่ะคะ

ระหว่างป้าพีทำกับป้าบัวเรียนทำอันไหนใครอร่อยกว่ากัน
ปะ บริหารอะไร เมื่อกี้นี่

พอคิดได้เอาย้อนไปทางนู้นดีกว่า

ก็คงฝีมือไม่ต่างกันเท่าไหร่หรอกนะฮะ
พร้อมนะฮะถ้าพร้อมแล้วขอเชิญอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ

นี่เครื่องทำน้ำพริกแจ่วนะครับ

มีหอมแดงเผามีกระเทียมเผา
พริกแดงแล้วก็จะมีน้ำปลาร้านั่นแหละ
นะฮะมีผักต้มให้ด้วยมีดอกแคร์มีมะเขือมีกระติ๊บข้าวเหนียว
ผักกาดขาวนะครับที่คุณผู้ชมกำลังเห็นอยู่นี่นะครับ
นี่ก็คือตัวอย่างนะฮะครกกับสากเอามาเองเลยหรือเปล่าครับ
บ่ค่ะ ไม่ได้เอาอะไรมาเลยเอามาแต่ฝีมือและความอร่อยนะฮะ
เดี๋ยววันนี้จะต้องตำน้ำพริกแจ่วนะ

เรียนเชิญครับมาเป็นผู้ช่วยครับ

ตำน้ำพริกแจ่วพร้อมจัดเครื่องเคียงใส่ถาดจำนวนสามถาดภายในเวลาสามนาที
เรื่องตำน้ำพริกแจ่วนั่นไว้ใจป้าพียังไงก็เสร็จ
ทันเวลาแน่นอนมั่นใจ

เหยาะลงไปนะ

ตอนนี้ครกที่สองมาแล้วนะแม่นะ
เชียร์ได้นะครับส่งกำลังใจมาครับเพราะตอนนี้นะฮะ
ฮะ
เอาละ ข้าวเหนียวเหลืออีกกระติบหนึ่งนะฮะ ข้าวเหนียวใส่ลงไปแม่ใช่ใส่แล้วปิด

ไปแล้ววางแล้วหนึ่งถาดหนึ่งถาดไปแล้วจ้า

ที่สามก็เสร็จแล้วด้วยนะครับเอาละวางแล้วไปแล้วไปเองแล้ว

ไปตีละครั้งเพื่อหยุดเวลา

กลิ่นมันช่างยั่วยวนจริงเลยเนอะน้ำพริกแจ่ว
พอได้กลิ่นเท่านั้นแหละคุณน้ำลายผมแตกฟองมากเลยตอนนี้
แล้วพริกเขาเผาจนแบบหอมมากเลย

คิดว่าทำได้ไหมภารกิจนี้ได้

เพราะฉะนั้นเสร็จแล้วสามชุด
อย่างที่บอกเอาไว้แต่เวลาสามนาทีต้องมาลุ้นกันแล้วล่ะครับว่า
จะสามารถพิธีโจทย์ได้หมดเลยหรือไม่
และคว้าเงินหนึ่งล้านบาทกลับไปบ้านได้หรือไม่

คุณผู้ชมครับวินาทีต่อไปนี้นะครับจะตัดสินอนาคตครอบครัวของพ่อหนูนะครับ
จากจังหวัดศรีสะเกดว่าจะได้รับทุนไปต่อชีวิตเท่าไหร่

ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับห้าพันบาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

เรายังมีของขวัญสุดพิเศษให้กับทุกครอบครัวที่มาร่วมรายการของเราจากการตอบถูกในแต่ละข้อ
จะได้สิทธิ์เลือกกุญแจเพื่อไปลุ้นไขตู้โบนัสจำนวนสี่ตู้
ซึ่งภายในตู้โบนัสสี่ตู้นี้นะครับพ่อหนูจะประกอบไปด้วยเงินหนึ่งหมื่นบาท
ตู้ ห้าพันบาทสองตู้และข้าวสารหนึ่งร้อยกิโลกรัมอีกหนึ่งตู้
ดิวลุ้นนะลูกเนาะขอให้โชคดีนะครับพร้อมนะ
ข้อแรกเรื่องบ้านของเราครับ
แต่ก่อนฉันก็แข็งแรงดีก็ไปช่วยตาหนูทำมาหากิน

ฉันก็พยายามให้กำลังใจตาหนูอยู่ว่า
จั่งใดก็สู้สู้ในการเด้อ

บันไดขึ้นบ้านของเรามีกี่ขั้น

แล้วเราไม่นับว่าเป็นขั้นบันไดนะครับคุณผู้ชม

ครอบครัวของพ่อหนูนะฮะจากจังหวัดศรีสะเกดนะครับ
ได้รับทุนไปต่อชีวิตข้อแรก ห้าพัน บาทและกุญแจต่อชีวิตหนึ่งดอก
มาลุ้นกันต่อเลยขอให้โชคดีและมีรอยยิ้มแบบนี้ทุกข้อนะครับ
จากเรื่องมนแคนแก่นคูณครับ พ่อแม่ดูแลหนูตั้งแต่เล็กจนโตค่ะ
แล้วทุกวันนี้พ่อแกก็ร่างกายไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะ
หนูก็สงสารพ่อสงสารแม่ค่ะ
เราทำไมเป็นภาระให้พ่อแม่ขนาดนี้

อัลบั้มชุดยังคอยที่ซอยเดิมของมนแคนแก่นคูณไม่มีเพลงใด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

แจ่วพร้อมจัดเครื่องเคียงใส่ถาดจำนวนสามถาด
ภายในเวลาสามนาที
ทำได้หรือไม่ได้ครับ
ได้
ถ้าได้ข้อนี้หนึ่งหมื่นบาทและเหลืออีกหนึ่งข้อนะครับหนึ่งแสนบาทนะฮะ

ครับ
เพราะใช้เวลาไปทั้งสิ้นนะครับสองนาทีห้าสิบวินาทีครับ
และตอนนี้นะครับครอบครัวของพ่อหนูจากศรีสะเกดนะครับได้รับทุนไปต่อชีวิตนะครับ
บาทและกุญแจต่อชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งดอกเป็นสองดอก
เหลืออีกหนึ่งข้อให้ได้ลุ้นเงินแสนจากเรื่องจังหวัดศรีสะเกดครับ
คนที่ผมเป็นห่วงที่สุดก็คือ น้องดิวลูกสาวผมนี่แหละ
ผมก็มีหน้าที่ล้างไตทั้งสองท้องให้น้องดิวมื้อละสี่เทื่อ
ชีวิตผมซุมื้อนี่ก็สู้เพื่อลูกเพื่อเมีย
ถ้าผมหมดกำลังใจ

ลูกกับเมียผมจะอยู่จังใด

ดอกลำดวนบนตราสัญลักษณ์ประจำจังหวัดศรีสะเกดคือภาพใด
เลือกตัวเลือกที่สามภาพที่สามครับ

หนึ่งแสนหนึ่งแสนหนึ่ง
แสนถูกแสนถูกแสนถูก

ถูก

หนูแสน
เพราะว่าดอกลำดวนบนตราสัญลักษณ์ประจำจังหวัดศรีสะเกดคือภาพที่สี่
ที่คุณผู้ชมกำลังเห็นอยู่หน้าจอทีวีขณะนี้นะครับ
ได้รับทุนไปต่อชีวิตตอนนี้นะครับ
บาทและกุญแจต่อชีวิตสองดอก
และครอบครัวได้ไขอยู่สองตู้ด้วยกันขอเชิญพ่อหนูและป้าพีครับ พ่อหนูเลือกได้หนึ่งดอกป้าพีเลือกได้หนึ่งดอกนะครับ ตอนนี้พ่อหนูต้องเลือกกุญแจครับว่าจะเลือกกุญแจดอกไหนครับ กุญแจต่อชีวิตสองดอกได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ
แต่ละดอกมีเวลาไขทั้งสิ้นดอกละยี่สิบวินาที
สองดอกรวมเป็นสี่สิบวินาที

ถ้าพร้อมแล้วไขครับ

นะครับพักดีไปครับ
ผมจะเลือกเปิดตู้หมายเลขหนึ่งก่อนนะครับ

และโบนัสหลังตู้หมายเลขหนึ่งคือ ห้า

มาลุ้นกันต่อนะ
โบนัสหลังตู้หมายเลขสี่
ว่าจะได้โบนัสกลับไปบ้านเท่าไร

และโบนัสหลังตู้หมายเลขสี่คือ

และตู้หมายเลขสองคือ
พันบาท เพราะฉะนั้น

อยู่หมายเลขสามนั่นเอง
โบนัสไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว

กังวลใจอยู่แน่เลยผมว่า

ที่เราถ่ายทำรายการกันอยู่เนี่ย
ก็เลยกำหนดของน้องดิวที่จะต้อง
ผ่าตัดเส้นฟอกไตมาระยะหนึ่งแล้ว

เพราะต้องการต่อชีวิตของลูกสาว
ที่รักคนนี้เอาไว้ให้นานที่สุด

เงินทุนต่อชีวิตทุกบาททุกสตางค์
นั้นมีค่าสำหรับครอบครัวของพ่อหนูมาก

ค่าใช้จ่ายในการผ่าตัดเส้นฟอกไต

นั่นก็คือสามหมื่นบาท

เพื่อเป็นการต่อชีวิตเบื้องต้นนะครับ
ทางรายการเกมต่อชีวิตนะฮะ

ทั้งสิ้นนะครับได้เงินไปทั้งสิ้นนะครับ
สามหมื่นห้าพันบาทเพื่อต่อชีวิตให้น้องดิวครับ
เป็นยังไงใจชื้นขึ้นมาบ้างไหมครับ

คุณเอจงมีอายุมั่นขวัญยืน

หนูขอบคุณพี่เอชายาและรายการต่อชีวิตด้วยนะคะ
ที่ช่วยต่อชีวิตของหนูไปอีกขอบคุณค่ะ

สู้ต่อให้คุณพ่อคุณแม่เป็นกำลังใจให้กับท่านนะลูกนะ

ยังต้องการเงินทุนอีกมากมายในการต่อชีวิตนะครับ
ส่วนพ่อหนูเองก็ต้องรักษาดวงตาและก็หล่อเลี้ยงครอบครัว
คุณผู้ชมก็สามารถร่วมกันต่อลมหายใจคนละเล็กละน้อย
ผมขออนุญาตฝากครอบครัวพ่อหนู
ไว้ในหัวใจของคุณผู้ชมอีกสักหนึ่งครอบครัวนะครับ
และวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณครอบครัวด้วยนะครับ
มาร่วมรายการให้เกียรติกับทางรายการ
ขอให้คุณพระคุ้มครองมีแต่สิ่งดีเข้ามาในครอบครัว
สุขภาพแข็งแรงนะครับขอบพระคุณอย่างสูงครับ
ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ

พบกับผมและคำถามเพียงสี่ข้อที่จะต่อชีวิตของคุณได้ในเกมต่อชีวิต
วันนี้หมดเวลาลงแล้วพบกับเกมต่อชีวิตทุกวันเสาร์และวันอาทิตย
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง เวลา หกโมงเย็น

ตอนผมใกล้จะตั้งไข่ได้
แม่เขาพาไปฉีดยาที่โรงพยาบาลครับ
พอกลับมาผมมีอาการชักเกร็ง
เขาก็ฉีดยาอีกข้างหนึ่ง
มันก็เลยเสียทั้งสองข้างไปเลยครับ
ตั้งแต่นั้นมาผมเห็นขาลูกผมรีบเลยเดินไม่ได้เลย
เสียบไอศครีมโบราณจำนวนยี่สิบห้าแท่งภายในเวลาสามนาที
จะได้โบนัสกลับไปบ้านเท่าไร
แปด